ก็ไปเป็นนั่นแหละค่ะแม่ทีมแต่

ตู ตึกแถว ทรัพย์สินที่นี่มันมีอ่าอาคารพาณิชย์แปดสี่ทับสามเก้าใช่ไหมคะห้องกลางนี่ไม่ใช่เช่าทิ้งไว้ตอนนั้นเช่าไว้เพื่อไว้เครื่องสำอางแล้วก็
ห้องลิงเนี่ยที่มีปลาร้าแม่มณีเนี่ยคือว่าปลาร้าตัวเนี้ยทำไมยังไม่ขายก็คือว่ามัน
คดีความตัวนี้แหละค่ะคนที่โกงเดียแล้ว
เอาหมายศาลไปว่าถ้าเกิดภายในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์เขาผลิตปลาร้าแม่มณีให้เดียไม่ได้
เดียก็ขอเงินคืนถ้าไม่ขอเงินคืนก็คือเจอชั้นศาล ถ้า
พักเขาก็เอารถบรรทุกขนมาแต่ตัวเมียอยู่กรุงเทพแล้วค่ะ
ก็เลยเปิดห้องหนึ่งที่ไว้ปลาร้าแต่ตอนเนี้ยที่เราไม่ขาย
เพราะว่าเราตรวจสอบอย.อยู่ว่าผสมกะปิหรืออะไรหรือเปล่า

บ้าน จันทร์นะ คะบ้านจันทร์ที่มีคน บอกจะ ซื้อ ไม่ได้อุดร ที่ไหน ที่ ขอนแก่น ที่อุดรเนี่ย
ใช่ค่ะอุดร ที่จริงเนี่ยจะซื้อเนี่ยมัดจำไปสองหมื่นบาทเขาบอกให้ อุดร
มหนึ่งล้านบาทเฮียก็เลยบอกว่าเฮียอยากถามว่าบ้าน

เวลาเท่าไหร่ แล้วไป

แต่ที่หนูไม่สนไปเขารู้เรื่องขนมันไปไหม

ขอนแก่นค่ะมันมีร้านส่งไปแล้วไปขอนแก่นมีร้านส่งไปแล้ว

ลาดต้นตาลเหรอ อืม เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ประตู น้ำ ประตูน้ำ ประตู น้ำอ๋อเป็นร้านเลย
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ เวลาคนมาไลฟ์สดส่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างลายเนี้ยมันเป็นลายทองจริงหมดเลย

สลึงนี่แบบไหน เนี่ยอย่างนี้เราซื้อมาเนี่ยเท่าไหร่นะของปลอม

เป็นกิโลกรัมเป็นต่อวงนะเป็นวง

ใช่เราถึงไลฟ์สดให้เขาดูรายได้เขาก็จะเขาก็จองเบอร์ไว้อย่างเงี้ย